มาดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะเรื่องเกี่ยวกับหมอกควันแล้วก็ไฟป่า
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เขารณรงค์ห้ามไม่ให้เผา
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูเหตุการณ์ระทึกที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ว่าพอเขารณรงค์ว่าหนึ่งกุมภาเริ่มห้ามเผานะ
มันกลายเป็นเหตุนี้โอ้โหดูสิทำไมอะ
ไหนบอกว่าห้ามเผาแล้วทำไมไฟมันถึงไหม้แบบนี้
ไฟป่าค่ะมันลามแล้วก็ไหม้บ้านคน

รถดับเพลิงของอบตไซย้อยต้องรีบฉีดน้ำเลย
บ้านนี้อยู่ที่บ้านบ่อแก้วโซบ่อพลอยสามนะคะอยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ไม่มีคนเห็น
เจ้าของบ้านเองก็ออกไปรับจ้างขุดมันสัมปะหลังในสวน

บ้านนี้มันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวด้วยค่ะ

พอโดนไฟไหม้แป๊บเดียวมันวอดไปทั้งหลัง
สินข้างในเสียหายหมดเลยนะคะ
คุณปองพบยาท้วมอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าผมน่ะอยู่กับน้องชายนะ
น้องชายชื่อสามารถอยู่กันสองคนพี่น้อง
แล้วปรากฏว่าไฟป่ามันไหม้ลามมาจากป่าทางทิศตะวันตกก่อน

ชาวบ้านเขาช่วยกันดับไฟป่าที่ลามบริเวณนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็ช่วยกันทำแนวกันไฟ
ทีนี้พอทำแนวกันไฟเสร็จ
ก็แยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองนี่แหละ
คิดว่าเออคงจะไม่มีอะไรหรอกไฟคงจะดับแล้ว
แต่หลังจากนั้นค่ะลมมันกระโชกแรง
ทีนี้ก็เลยทำให้ไฟป่ามันติดขึ้นมาอีกรอบนึง
รอบนี้แหละลามไหม้บ้านทั้งหลังเลยนะคะ
ซึ่งบ้านที่เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็หลังเล็กเนี่ย
คือมันโดนไปหมดทรัพย์สินข้างในก็เสียหาย
เจ้าของบ้านบอกว่าอุตส่าห์สะสมไว้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือกำลังจะขายอยู่แล้ว
จะขายเย็นนั้นน่ะเพิ่งตกลงราคากับลูกค้าเสร็จ
โอ้โหปวดใจมากตกลงราคาเสร็จจะขายตอนเย็น

แล้วนอกจากนี้ก็มีบางส่วนที่เขาเปิดเป็นร้านตัดผม

ถามว่าเท่าไหร่ล่ะรวมมูลค่าทั้งหมด
นี่ไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะคะ
ตอนที่มีไฟลุกไหม้เนี่ยมีมีใครอยู่บ้านก็ครับ

ลามเข้ามาใบป่าขนุนนี้แล้วก็มาไหม้

แล้วมีหลังน้อยแล้วก็มีโรงรถนะครับ

แล้วของผมพ่องเหลือเก็บไว้นะครับ

ผมตีรักไว้ห้าแสนตะกี้ทั้งผู้หมวดบอกว่า
น้อยอย่างน้อยนะห้าแสนผมตีต่ำสุดนะ

เดี๋ยวต้องประสานพิสูจน์หลักฐานที่จังหวัดแพร่ไปตรวจสอบหน่อย
ว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้สุดท้ายคือมันมาจากไฟป่าใช่ไหม
ส่วนทางอบตไซย้อยก็ร่วมกันกับฝ่ายปกครองอำเภอเด่นชัยค่ะไปสำรวจความเสียหาย
แล้วก็จะช่วยเหลือเบื้องต้นตามระเบียบราชการ
ส่วนผู้นำหมู่บ้านก็จะมีการตั้งเต็นต์กองอำนวยการ
ขอรับบริจาคช่วยเหลือสำหรับคนที่ประสบอัคคีภัยต่อไปด้วยนะคะ
นักข่าวบอกว่าเหตุการณ์นี้การเกิดไฟไหม้หรือว่าเกิดอัคคีภัยเนี่ย

เมื่อวานเนี่ยหลายจังหวัดก็มีคำสั่งออกมาค่ะ

จะเอ่อมีคำสั่งห้ามเผา เพื่อที่จะแก้ไข ปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่านะคะครับ เออ

เมื่อวานเขารณรงค์กันเกือบทุกจังหวัดเลยนะฮะ

ฝุ่นค่าควันของทุกจังหวัดเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอยู่
แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะที่เขารณรงค์กันเนี่ยตั้งแต่หนึ่งกุมภา

สถานการณ์เรื่องพวกฝุ่นค่าอะไรต่างมันจะดีขึ้นไหมนะคะ